ท่านผู้ชมครับมันมีคลิปเหตุการณ์อยู่คลิปหนึ่ง
หลายคนเห็นแล้วก็ทั้งตกใจ ทั้งสลดหดหูใจนะ
แล้วก็แสดงความเป็นห่วงไปยังพระเจ้าที่วัดด้วย

วัดที่นนทบุรีนะฮะวัดบางม่วง
คือกู้ภัยเนี่ยเขานำศพผู้ที่เสียชีวิตจากโควิดสิบเก้าเนี่ยมาส่งที่วัด

เพื่อให้ชาปนกิจตามขั้นตอนอืมทีนี้ผู้ที่เสียชีวิตเป็นหญิงสาว
ซึ่งเธอน้ำหนักเยอะตัวใหญ่
น้ำหนักก็ร้อยแปดสิบกิโลกรัมได้อืม
โลงก็หนักอีกประมาณสักยี่สิบกิโลได้
รวมสองร้อยกิโลอะ
ไปถึงลงที่วัดปุ๊บปรากฏว่าโลงแตก
ค่ะ พระเนี่ยคือมีอยู่รูปนึงเนี่ย

คือท่านต้องรีบวิ่งมาแบบช่วยรับน้ำหนักต่อด้วยค่ะ
เดี๋ยวไม่งั้นมันจะไปกันใหญ่ เราไปคุยที่วัดมา
พ่อเจ้าวาดท่านบอกแล้วว่านี่คือโลงแตกนะครับแล้วก็ จำเป็นจะต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้าก่อนนะครับ น้ำหนักเท่าไหร่น้ำหนักประมาณร้อยห้าสิบ
กิโลไม่รวมโลงครับ ร้อยห้าสิบกิโลไม่รวมโลงนะครับ
เอาละเอาละเอาละ
ขั้นตอนแรกได้เรียบร้อยแล้วนะครับ เหตุผลที่เป็นอย่างนี้เพราะว่า

น้ำหนักเยอะนะครับ แล้วก็ยังจะต้องบรรจุสารเคมีใน
ถุงซิปล็อกอีกเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ย
เกือบเกือบสองร้อยโลครับ ทำให้น้ำหนักของโลง
อาจจะรับไม่ไหว แล้วเราต้องขึ้นตรงนี้ด้วย
นี่ฮะเกือบสองร้อยโล ญาติโยมทุกท่านมาเป็นกำลังใจกันนะครับ
จังหวะตรงนี้ฮะท่านผู้ชมครับ พระรูปนี้ท่านต้องมาช่วย
เพราะว่าโลงมันปริแตกมาแล้ว มันจะมีรอย เอา กระดาษกาวสก๊อตเทป
เอาอะไรมาปิดมายึดเอาไว้อยู่แล้วนะครับ
สุดท้ายก็ต้องรีบช่วยกันยกขึ้นเตาเผานะฮะเดี๋ยวถ้ามีภาพตอนช่วงที่นำเข้าเตาเผาเนี่ย
พระเจ้าท่านก็ต้องถอดชุด พี พี อี กันหมดนะฮะ เดี๋ยวมีภาพด้านในไหมฮะ
ตอนที่นำโลงเข้าเตาเผาเนี่ย นี่ฮะ ทีแรกเห็นเนี่ยคิดว่าเป็นเจ้าหน้าที่หมดเลยแล้ว
พระรูปเดียว พอถอดชุด พี พี อี ออกมานี่นี่พระทั้งนั้นเลยครับ
เจ้าหน้าที่เนี่ยมีอยู่สองคนนะฮะที่เหลือพระหมด
ที่วัดนี้รับชาปนกิจศพศพที่เสียชีวิตจากโควิดด้วยเพราะฉะนั้น
พระท่านต้องมีชุดเหล่านี้เอาไว้ใส่ แต่มีพระรูปหนึ่งที่ไม่ทันได้ใส่
ท่านต้องไปช่วยเลย วันนี้ผู้สื่อข่าวของเราไปที่วัดแห่งนี้นะครับ
วัดบางม่วงที่อำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีนะครับท่านผู้ชมครับ
ได้ไปสอบถามจากพระสมุบุญเกิดท่านเป็นเจ้าวาดวัดนะครับ
ท่านบอกว่าเมื่อวานนี้เนี่ยทางกู้ภัยที่จะนำศพมา
เขาก็แจ้งไว้ก่อนแล้ว ว่าศพนี้เนี่ยจะมีน้ำหนักเยอะหน่อยนะ
เป็นหญิงสาววัยห้าสิบเจ็ดปีน้ำหนักหนึ่งร้อยแปดสิบกิโลกรัมได้
รวมกับน้ำยาที่บรรจุมาในถุงซิปที่เป็นถุงซิปล็อก
แล้วก็โลงอะไรพวกนี้ด้วยก็เกือบสองร้อยกิโลกรัม
ความจริงแล้วเนี่ยโรงศพที่นำใส่มา
ก็ทำมาจากไม้ชานอ้อยที่มันจะบางด้วยแล้วมันจะบางหน่อย
แล้วโรงเนี่ยมันปริมันแตก
โรงเนี่ยมันแตกมาตั้งแต่ตอนออกจากโรงพยาบาลแล้วอยู่บนรถแล้ว
เขาก็ช่วยกันมัดอะไรมาก่อนแล้วแต่พอมาถึงตรงนั้นเนี่ย

เพราะไม่คิดว่าจะต้องมาโอ้โหมาถึงโรงมันจะปลีแตกแล้วต้องไปช่วยกันแบก
คือท่านวิ่งไปแบบรองทันเนี่ยก็คือบุญมากแล้ว

เฉพาะน้ำหนักตัวเขาอะร้อยแปดสิบกิโล แล้วก็โลงที่ใส่มาเนี่ยรู้สึกว่ามันจะเล็กกับตัวนิดนึง แล้วก็เขาก็ศพมันนอนนอนหงายเต็มเต็มตัวไม่ได้ก็จะแข่งมา จากโรงพยาบาลเนี่ยพอพอขึ้นที่กั้นความเร็วที่โรงพยาบาลเนี่ย ลูกที่สาม รู้เลยว่าโลงมีปัญหา
เรารับทุกเคสแหละลูกแต่ว่าขออย่างเมื่อกี้นี้ล่าสุดที่กำลังจะเผาที่เผาอยู่ตอนนี้เขาก็บอกเลยว่าเกือบร้อยครับเกือบร้อยครับแล้วก็เกมกำลังพล ใส่ชุดให้เกินหกคนขึ้นไป
แต่พอซ่อมแซมมาเสร็จเนี่ยหลวงพ่อคาดว่าสิบกว่าแล้ว ยังไม่เสร็จสมบูรณ์ดีนะมันรอไม่ได้มันรอไม่ได้ ดีนะมันมีเตาสำรองช่วย
ทางวัดแห่งนี้ก็ต้องซ่อมเตาเผากันด้วยนะครับเพราะว่ารับ ฌาปนกิจศพโควิด สิบเก้า มีหลายสิ่งหลายอย่างที่ทางวัดเนี่ยคือทางวัดไม่ได้เก็บค่าใช้จ่ายอะไรเลยนะฮะ คือทำด้วยแบบโอ้โหต้องการช่วยเหลือญาติโยมจริงๆแต่ก็มีหลายสิ่งหลายอย่างที่ทางวัดตอนนี้ต้องการนะฮะทางวัดบางม่วงฝากบอกมานะครับชุด พี พี อี ขอไซส์ เอ็กซ์ แอล ขึ้นไปเค่ะ นื่องจากพระที่วัดที่ท่านมาช่วยงานทางด้านนี้เนี่ยบางท่านก็รูปร่างอ้วนรูปร่างใหญ่

ยี่สิบศพนะฮะต้องทำหน้าที่แทนสัปเหร่อนะครับ ช่วยเหลือญาติโยมนะฮะ วันนี้เราไปคุยกับท่านมานะครับ คือตอนนี้เน้นเป็นค่าน้ำมันเผาศพ ใช่ค่าน้ำมัน
เผาศพเพราะว่า ใส่ชุด อ่าแล้วก็ใส่หน้ากากใส่แมสอะไรเงี้ย ก็ต้อง safety เราด้วยแล้วก็ฉีดยาฆ่าจงฆ่าเชื้อ ก่อนก่อนและหลังเตรียมเปิดเตาให้เรียบร้อยฉีดน้ำยงน้ำยาใช่ไหมแล้วก็พอศพมาก็เอาเข้าเลยแล้วก็ปิด ปิดแล้วก็ถ้ามีญาติโยมมาพวกญาตินะญาติญาติมาก็โยงในศีลทำพิธี บรรสกุลวางดอกไม้จันทร์เกี่ยวกับของสงฆ์เลยเรียบร้อย
เหนื่อยมั่งแต่ว่ายังสู้ได้อยู่ไหวอยู่ยังไหวอยู่
ทางวัดแห่งนี้นะครับวัดชินวรารามวรวิหารที่ปทุมธานีเนี่ยปกติ ก็จะช่วยเหลือในการเผาศพ
ผู้ที่ยากไร้ยากจนแบบไม่คิดค่าใช้จ่ายอยู่แล้ว
ผู้เสียชีวิตจากโควิดสิบเก้าทางวัดก็ ชาปนกิจให้

คือเปิดเผาไปแล้วยี่สิบห้าศพได้นะฮะแรงงานต่างด้าวผู้ยากไร้เนี่ย

คือเตาเผาก็มีปัญหา ใช่ค่ะ
เพราะว่านอกจากกำลังถูกต้องไม่รวมผู้ที่เสียชีวิตโดยทั่วไปอีก
คือจริงเวลาเห็นภาพทุกคนร่วมด้วยช่วยกันแบบนี้
จริงมันก็ดูเป็นภาพที่สวยงามทราบซึ้งถึงน้ำใจกันดี
แต่ว่ามันก็สะท้อนหลายอย่างนะคะว่าเอ๊ะแล้วความพร้อมการเตรียมพร้อม
สนับสนุนจากภาครัฐเนี่ยมันอยู่ตรงไหนยังไงบ้าง
ที่จะมาช่วยเหลือกลุ่มคนประชาชนณตอนนี้ที่ต้องต่อสู้กับวิกฤตโควิด สิบเก้า